เมื่อวานนี้ที่ห้างสรรพสินค้าดังย่านพระรามสองมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ลักษณะเหมือนคนคุ้มคลั่งใช้มีดไล่แทงคนอยู่ที่หน้าห้องน้ำ
โชคดีนะคะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระงับเหตุเอาไว้ได้ทัน
ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปหนึ่งคนเนี่ยค่ะ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณผู้ชมหน้าห้องน้ำของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
พระรามสองนะคะผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
เสื้อกล้ามสีดำ ถือมีดเดินเข้าไปไล่แทงผู้ชายคนหนึ่ง
หลบหนีออกมาจากประตูก็ยังวิ่งตามไปนะวิ่งตามไปจะแทงซ้ำอะค่ะ
แต่เคราะห์ดีจริงที่คนประสบเหตุก็คือนายธนวัฒน์สงวนธรรม
หนีได้บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีพลเมืองดี
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปช่วยระงับเหตุได้ก็เลยไม่มีใครเสียชีวิต
ทางห้างส่งตัวชายคนนี้ไปยังสถานีตำรวจนครบานท่าข้ามนะคะ
ลักษณะของชายคนนี้ตอนก่อเหตุเนี่ยเหมือนคนคลุ้มคลั่งอะค่ะคุณผู้ชม
ทางญาติบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยค่ะ เขาป่วยทางระบบประสาท
ตำรวจก็เลยยังไม่แจ้งข้อหาอะไรพาไปตรวจร่างกายก่อน
ว่าป่วยจริงหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ต้องดูว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไรได้บ้างนะคะ